พาคุณผู้ชมไปดูอีกที่หนึ่งล่าสุดมีรายงานมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่หมวดการทางกบินบุรีล่าสุดเนี่ยได้มีการเปิดเส้นทางฝั่งขาลงจากนครราชสีมา
ให้รถวิ่งได้แล้วนะคะส่วนฝั่งขาขึ้นก็ยังมีน้ำ
แล้วก็อีกสักพักหนึ่งก็จะเปิดให้ใช้เส้นทางได้ต่อไปนะคะ
พาคุณผู้ชมไปอยู่อีกที่หนึ่งในช่วงที่สภาพอากาศเป็นแบบนี้
สถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องระมัดระวังก็คือป่าหรือว่าน้ำตกนะคะคุณผู้
ปราจีนบุรีนะคะปรากฏว่านักท่องเที่ยวถูกน้ำป่าซัดนะคะกู้ภัย
ต้องเข้าไปให้การช่วยเหลือค่ะ
น้ำแรงนะ น้ำแรงน้ำแรงพี่
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือไปเที่ยวน้ำตกกันไง

นะคะน้ำตกสาวน้อยอยู่ที่ประชันตคามปราจีนบุรี
นักท่องเที่ยวติดอยู่บนแคร่ไม้ค่ะคุณผู้ชม
โพศีท่านก็อายุ แปดสิบห้า ปีแล้วเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะคะ
ต้องพาท่านออกจากบ้านพักก็ปลอดภัยนะคะ
ส่วนที่นครราชสีมาค่ะที่นั่นก็เจอฝนตกต่อเนื่องสองวัน คุณยาย
น้ำป่ามาเช่นเดียวกันนะคะจากอุทยานแห่งชาติทับลาน
ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพมุมสูงให้ได้ไหมคะ น้ำแดงมาเลย นะคะ อืม ครับ ครับ
มาจากสองที่อุทยานแห่งชาติทับลานกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ที่วังน้ำเขียวนะคะเชื่อมต่อกับเขตอำเภอนาดีปราจินบุรี
ยาวไปสิบเก้ากิโลนะคะแล้วน้ำเนี่ยมันก็สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่เก้าโมงเช้ารถที่ผ่านไปตรงจุดนี้เนี่ยนะคะ
ก็จะค่อนข้างยากลำบากจนกระทั่งประมาณสักสิบโมงครึ่ง
เขาบอกน้ำตรงอุโมงมันก็เพิ่มสูงขึ้นอีกนะคะ
เขาบอกว่าเพิ่มสูงขึ้นกว่าเมตรครึ่งทีเดียวคุณผู้ชม
ก็ ยากลำบากเลยล่ะสำหรับการเดินทางในช่วงนี้นะคะ
ตอนนี้นี่ก็คืออย่างที่รายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อุโมงตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเส้นทางเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับนะฮะอย่างที่อัปเดตไปในช่วงต้นเมื่อสักครู่นี้เนาะ นะครับใช่ค่ะ